มามาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว
สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบลุ้นรางวัล
วันนี้ก็เลยรวบรวมมาให้พอหอมปากหอมคอนะคะว่า

ใครเป็นสายตัวเลขนะคะมานั่งหน้าจอให้ดี
ไปที่แรกกันเลยคุณผู้ชมที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ที่วัดตะเคียนทองตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองค่ะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาชาวบ้านกว่าห้าสิบคน
รวมตัวกันขอโชคลาภจากกุมารไอ้ไข่
และขอโชคลาภจากตะเคียนอายุเจ็ดร้อยปี
เพราะว่าเคยได้รางวัลกันมาหลายครั้งหลายคนแล้ว
พอทำพิธีคุณยายฟองนวลสิทธิวงศ์อายุเจ็ดสิบห้าปีคนนี้ค่ะ
ก็เริ่มจุดทูปเทียนกราบไอ้ไข่
สักพักค่ะเริ่มมีอาการแปลก
คือสั่นไปทั้งตัวเลยค่ะเนี่ยแบบนี้คุณผู้ชม
เขาบอกว่า พูดคุยกับชาวบ้านด้วย นะ เชิญครับ คุณเต้ครับ เชิ
บอกมาทำไมจะเอารางวัลหรือเอาอะไร
จากนั้นค่ะก็บอกว่าให้ไปดูทูบในกระถาง
แล้วก็ลุกขึ้นมาร้องเพลงเต้นไปเต้นมา

แต่ไฮไลท์สิคะอยู่ตอนที่ร่างทรง
เดินตรงไปยังที่จอดรถ
แล้วมาหยุดที่รถกระบะของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ของเราด้วยเหรอ นี่แหละ แล้วก็ถามถามไปยัง
เขาเรียกว่าไงโถมตัวเออโถมตัวไปยังกระบะท้ายอะ
อาการแบบนี้เลยเนี่ยนะ ใช่ค่ะ
ทำให้ชาวบ้านฮือฮากันใหญ่เลยนะ
ดูอะไรล่ะก็ดูป้ายดูข้อความ

ใช่ไปดูบรรยากาศกันแล้วกันนะ เอาไปดูหน่อยสิฮะเขาว่าไง
ดูข้อความสะเบียนด้วย

อย่าสิ้นหวัง ช่องสามสิบสองอย่าสิ้นหวัง อย่าสิ้นหวัง
ค่ะก็เป็นไปตามที่หลายคนเขาอยากจะดูนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปหาซื้อตัวเลขตามที่เขาเชื่อถือกันแบบนั้น

นี่ทั้งหมดเลยนะทั้งทะเบียนทั้งสติ๊กเกอร์เล็กช่อง
ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณเราเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้วันครูนะไม่ได้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็จะไปออกวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ
ใช่ครับเอาไปต่อกันที่ลานพระยาศรีสัตนคราช
ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะ
นายมรพีสุพัทราพิรมหรือว่าไฮโซนอสนะครับ
พร้อมกับกลุ่มผู้ประกอบการขายรถหรูซุปเปอร์คาร์
นำเครื่องบวงสวงพร้อมกับนางรำชนเผ่าครับ
ไปทำพิธีแก้บนพญาศิตนคราชนะครับ
ที่จัดขึ้นเป็นรอบที่สองแล้ว
เนื่องจากว่าเคยจ้างนางเอกสาวคุณจำได้ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้มีคุณแต้วคุณแต้วนัทพรก็ไปลำแก้บน
แล้วเขาก็เลยบ่นแล้วก็ได้เนี่ยตามที่เขาบ่นกันไป
แล้วครั้งนั้นคุณแต้วก็มาลำให้นะครับเมื่อเดือนก่อน
จริงแล้วเนี่ยครั้งนี้เขาบอกว่าตั้งใจจะจ้างคุณเบลล่ารานี
ตั้งใจอย่างนั้นจะมารำแก้บนอีกแต่ว่าก็ติดโควิดสิบเก้าก็เลยยังไม่อยากจะให้มาอะไรแบบนี้
แต่ว่างานนี้นะฮะชมรมนิยมตัวเลขนะฮะ
ก็เลยขอไปส่องป้ายทะเบียนรถนิดนึงรถอาวดี้นะฮะป้ายแดงซะด้วย
คันนี้ทะเบียนอะไรเนี่ยเอออะนี่แหละครับ
มูลค่า สิบห้าล้าน สิบ ห้าล้านเท่านั้นนะฮะไปจอดตรงนี้แล้วคนที่เขาไปร่วมพิธีก็เลยคันนี้เท่าไหร่ อืม เบาๆ ค่ะ
ขอลุ้นทะเบียนหน่อยละกันหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์กรุงเทพเนี่ยนะครับ
พอเสร็จพิธีก็ขับรถกลับไปเลยนะครับ
ต่อไปของดิฉันค่ะใครที่กำลังทำกับข้าวอยู่กำลังกินข้าวอยู่ต้องเงยหน้ามองหน้าจอดิฉันบอกแบบนี้เลย
เดี๋ยวต้องไปดูค่ะ เพราะว่าที่นี่คือที่ศาลแม่ย่าศรีจันทร์ต้นโพเฮียน อยู่ที่อำเภอกบินบุรี ปราจีนบุรีนั่นเองค่ะ
อาจารย์เริงร่างทรงจอมขมังเวทเนี่ยนะเขามาทำพิธีขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คืองวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้โชคแล้วไงหนึ่งเก้า เออแล้วก็บอกว่าถูกกันไปทั้งหมู่บ้าน ครับ
ทีนี้ รอบนี้อาจารย์เริงก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะคุณผู้ชมขันน้ำมนต์ทำขันน้ำมนต์ท่องคาถาขอเลขจากแม่ย่าศรีจันทร์
หยดน้ำตาเทียนสีแดงลงขัน อะทีเนี้ยตาไม่กระพริบเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ แบบนี้ดิฉันพูดได้แค่นี้
หลังจากนั้นอาจารย์เริง เดี๋ยวนะทำไมน้ำตาเทียนมันหยดตรงเป็นเลขอย่างนี้เลยเหรอ
คุณทัศนัยเดี๋ยวฉันรู้ตอนนี้คุณกำลังพูดถ่วงเวลา นี่ดูนี่นี่ดูนิ้วนั่นแหละค่ะ เออ

หลายคนเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเหมือนพญานาค

คุณก็โฟกัสกับพญานาคเกินไปคุณทัศนัย

ธานีนะคะเจ้าของต้นมะพร้าวเนี่ยบอกว่าปลูกมะพร้าวน้ำหอมมาสองปีแล้ว
ลูกกันมาหลายหลายต้นไม่ได้ปลูกต้นเดียวแต่ต้นอื่นเนี่ยออกลูกเป็นมะพร้าว
ได้กินกันอร่อยกันไปแล้วแต่ต้นนี้ค่ะไม่ยอมออกลูกเลย
แต่หลังจากนั้นมาสองเดือนก่อนหน้านี้มันแตกยอดออกมาเป็นสี่ยอด
ลักษณะมันหงิกงองอคนดูก็มันเหมือนเสียญพญานาคเนอะ
แต่ที่สำคัญคือว่าให้โชคมาแล้วสองงวดไงคะ
ครับ ชาวบ้านร่ำลือถึงต้นมะพร้าวน้ำหอมนี้ก็เลย
มาดูกันเอาแป้งมาทามาถูนะคะมาดูกันตลอดเลย
แถมเจ้าของยังบอกอีกนะคะว่าเมื่อคืนเนี่ยยังฝันว่ามีชาวบ้านขับรถมาจอดเต็มพื้นที่จอดที่บริเวณนั้น
เพื่อมาดูความแปลกของยอดมะพร้าวเสร็จแล้วก็พากันกลับไป
ในฝันเนี่ย คุณพรมาเจ้าของต้นมะพร้าวได้ตะโกนบอกกับพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยว่า
อย่าลืมหนึ่งเก้าห้าเด้อพี่น้อง อันนี้ดิฉันพูดตามที่เขาเล่านะ
ก็ใช้วิจารณญาณดูแล้วกันว่าจะเชื่อความฝันดีไหม มันก็หลายยอดดูสิเนอะเออ
มันก็มองได้เหมือนกันแหละ นะฮะ อืม อ้าวส่วนที่อาสมฤาษีเนน ค่ะ ก็สวยดี
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับประชาชนก็เดินทางไปกราบไหว้
พ่อปู่พรหมเมฆกุมารเจ้าสัวเหงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำหนักเนี่ยแหละครับ
ไปกราบไหว้บนบานเป็นที่พอใจแล้วก็ไปส่องเลขโสรสรตะนะฮะในอ่างน้ำมนต์พ่อปู่ฤาษี
ก็สีแดงต่างแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องหยดนะน้ำตาเทียน เห็นกันชัดเจนแบบนี้นะ
คุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันอะไรที่มันลอยใกล้กันเขาว่าอย่างนั้นก็ดู
เอาจับเป็นสองตัวสามตัวหรืออะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะ เออนะครับ ค่ะ
ดูกันไปนะคะเอาเป็นพอหอมปากหอมคอที่สุดท้ายที่บุรีรำค่ะคือต้องบอกว่าที่นี่นะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยในจังหวัดบุรีรำเขาเดือดร้อนเพราะว่าผลกระทบจากโควิดนี่แหละ
ทำให้ลอตเตอรี่ที่รับมาขายเนี่ยเหลือมากเป็นประวัติการเลยทั้งที่ใกล้ออกรางวัลแล้วก็ยังขายไม่ออก
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถูกจำกัดพื้นที่ขายบางร้านเนี่ยไม่ให้เข้ามาขายนะ
คือให้อยู่เฉพาะจุดชาวบ้านเขาก็ไปไหนไม่ได้พ่อค้าแม่ค้าก็ซื้อขายกันไม่สะดวก
นะคะปกติแล้วนะพ่อค้าแม่ค้าบอกงวดหนึ่งเนี่ยจะเหลือไม่เกินสามสิบสี่สิบใบ
แต่คุณผู้ชมงวดโควิดเนี่ยงวดเนี้ยเหลือเกือบสองร้อยใบโอ้โห
คุณคิดดูถ้าหากว่าเราลงทุนแล้วเราขายไม่ได้เงินมันจะจมขนาดไหน
ใช่ไงนี่ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าปกติวันนี้มันจะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วแหละ
แต่นี่ยังเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผงอะ
ยังไม่ออกไปเลยแล้วจะเดินทางข้ามจังหวัด
จังหวัดมันก็เดินทางไปขายไม่ได้ไง ถูกเดือดร้อนกันไป
แล้วเนี่ยเงินที่เขาเอามาลงทุนเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็กู้ยืมมาจ่ายแหละ
ยืมเขามาแล้วก็มาลงทุนแล้วแบบนี้จะทำยังไงต่อไปก็แอบทุกข์ใจอยู่
ทำยังไงดีอะขายออนไลน์ได้ไหม แต่ก็มีนะมีนะคุณชิสา
บางคนเขาก็ต้องปรับตัวแม่ค้าพ่อค้าลอตเตอรี่บางคนอะ
คือเขาบอกว่าเลือกถ่ายรูปแล้วก็ส่งทางไลน์เลย ลูกค้าโอนเงินมา ใช่
อ่าแล้วเดี๋ยวแม่ค้าเก็บไว้ให้ก่อน สมมุติถ้าเกิดคุณถูกถูก
มีรับขึ้นเงินให้ด้วยจ้ะ ใช่ อ่าบริการเสร็จสับ ก็ต้องปรับตัวจริง
แต่ก็ต้องดูแม่ค้าพ่อค้าที่ไว้ใจกันได้ด้วยนะ
เดี๋ยวบางทีก็จะมีเรื่องของการโกงลอตเตอรี่กันแบบ

ให้โชคดีทุกท่านแล้วก็ใช้วิจารณญาณกับเรื่องนี้นะคะ